โอ้โหมันยังไม่จบไม่ใช่แค่ของกินเท่านั้นคุณผู้ชม
ประเพณีดีที่ต้องโอ้โหก็มีด้วย
แล้วเขาว่ากันว่าใครได้มาร่วมประเพณีนี้นะคะ

ดูกันซะก่อนนะคะของเส้นไหว้ก็ต้องโอ้โหเยอะแล้ว
นี่หัวหมูกว่าสี่สิบห้าหัว
มีกงมีไก่อะไรอีกเยอะแยะมากมาย
แล้วก็นี่ค่ะชาวบ้านเขาก็พรั่งพร้อมกันมาจัดเตรียมของที่มาเส้นไหว้
มาทำพิธีบูชากันอย่างครบครันเลยทีเดียวนะคะ
นี่เป็นประเพณีสวดมนต์กลางบ้านของชาวบ้านจะโปะหรือด่านจะโปะ
หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมตำบลเมืองปักอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เขาสืบทอดกันมากว่าร้อยปีแล้ว
พิธีกรรมนี้จะมีการนิมนต์พระสงฆ์มาเดินสวดมนต์รอบหมู่บ้านสามวันสามคืนเลยนะคะ
แล้วก็จะตีคล้องไปด้วยเพื่อเป็นการขับไล่สิ่งชั่วร้าย
ส่วนสถานที่ที่จัดงานนี้ค่ะก็คือที่ตั้งศาลเจ้าพ่อสุริวงศ์ นี่ไง
แล้วไม่ธรรมดาอยู่ใต้ต้นมะขามโบราณอายุกว่าสามร้อยสิบสี่

เขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ชาวบ้านเขานิยมมาขอพรทั้งโชคลาภหน้าที่
การงานสุขภาพต่างให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่าง
คนก็เลยมาถวายเครื่องเส้นไหว้แล้วก็ถวายปราสาทพึ่งด้วย
พร้อมกับของที่ร่างทรงบอกว่าเจ้าพ่อต้องการ
อย่างเช่นบางปีบอกอยากได้ผ้าขาวม้าหรือผ้าแพร่
ก็ต้องเอามาถวายเอามาผูกไว้กับต้นมะขามสามร้อยสิบสี่ปีนี่แหละ
แล้วก็ยังมีเนี่ยค่ะพวกหัวหมู
มีไก่มีเหล้าขาวน้ำแดงแล้วก็อาหารคาวหวานกันด้วย
ดูซะก่อนไม่ธรรมดาขนาดนี้มันต้องโอ้โหล่ะมีโอกาส
ถามสามหนึ่งสี่ปี

เห็นก็บอกว่ามีหัวหมูสี่ห้าหัว
ทำไมเราอ่านเลขแยกตลอด
เป็นอย่างนี้แล้วก็นับเลขกันไม่ถูก